มาต่อกันที่นี่เลยค่ะสวยเก่งนิสัยดีมันยังไม่ฟูฟิลชีวิตยุคดาวติ๊กต๊อกนะคะ
ต้องอาศัยแรงใจและพลังศรัทธาหรือที่เราเรียกกันว่ามูเตลู นี่ คุณผู้ชมจ้า จัด ไป
อย่างลูกทุ่งสาวเป่าปาวลีคุณผู้ชมเธอก็มีราชินีลูกทุ่งอย่างแม่พึ่งพุ่มพวง
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะนอกจากตัวเองเนี่ยจะเป็นคนสุพรรณบ้านเดียวกับแม่พึ่งแล้ว
ก็มักจะไปกราบไหว้หุ่นแม่พึ่งบ่อยล่าสุดสาวเปล่ายังพาสามีค่ะคุณเอิร์ธ
ไหว้แม่พึ่งถึงวัดทัพกระดานเลยนะแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวเป็นเขยเมืองสุพรรณด้วย
ก็ถือว่าเป็นการไปครั้งแรกงานนี้นะคะไม่ได้ไปแค่ได้กำลังใจอย่างเดียว
แต่ได้ตัวเลขปังกลับมาด้วยถึงแม้ว่าจะไม่มีโชคเรื่องเสี่ยงดวง
แต่หลังจากนั้นเรื่องงานนี่ปังสุดอะไรสุดเลยนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องเปล่ากันหน่อยค่ะ
เป็นครั้งแรกค่ะได้ไปไหว้แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ไปฝากเนื้อฝากตัวเขยสุพรรณ
งวดที่แล้วไม่ถูกงวดที่แล้วไม่ถูกค่ะแต่ว่าก็ขอพรหลายๆอย่างให้การงานธุรกิจอะไรเงี้ยราบรื่น
โชคดีแม่ให้พรแล้วก็ ในในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นช่วงเป็นช่วงยากสำหรับคนในวงการลูกทุ่งเองด้วย
เจอตัวสาวเปล่านะพี่แจ๊คคำถามยอดฮิตก็คือเมื่อไหร่จะมีเบบีสักทีพี่แจ๊คก็ถามไปเป็นร้อยรอบแล้ว
แต่คำตอบฮิตกว่าก็คือยังไม่มาจ้าแต่ยังไม่ท้อขอปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเออ
ส่วนเรื่องร้านอาหารนั้นสาวเปล่าบอกว่าเออก็ไม่น่ากลับมาทำอีกหรอก
เพราะว่ายังเข็ดกับร้านหลานกลมปิ๊กที่ลงทุนทำกับสามีนะคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เรื่องธุรกิจคงยากเรียกว่าปั๊มงานในวงการบันเทิงดีกว่าค่ะ
คิดว่ายากค่ะเพราะว่าเราได้ได้มีประสบการณ์แล้วเพราะว่าร้านหลานงมกิ๊กเป็นครั้งแรกด้วยที่เอิร์ธกับเปาได้ได้ทำ
แล้วยิ่งมาเจอแบบ เศรษฐกิจได้มาเจอโควิดเข้าพอดีเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันมันยากกับยุคนี้ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ
ยังไม่มา ยัง ไม่มา ก็พยายามอยู่นะคะ พยายามอยู่ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาเราก็ทำงาน ยังไม่ มา
แต่เราก็ไม่ได้แบบไม่ได้คุมไม่ได้อะไรปล่อยตามธรรมชาติน้องมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ก็รอลุ้นอยู่นะคะอยากได้ลูกชายลูกสาวเนี่ยค่ะ ที่จริงอยากได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย